คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เราได้เห็น
ของแก๊งเพื่อนสาวคุณอ้ำพัชราภาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
วันนี้เอาใจสาวกันบ้างดีกว่านะคะ
เดี๋ยวไปดูซิกแพคแน่นของหนุ่มณเดชน์กันค่ะ
เห็นแล้วอยากเป็นกาบเรือ คุณเป็นได้แค่หอยกาบอะค่ะตอนนี้
พักร้อนที่ทะเลทั้งทีนะคะซุปตาสุดหล่ออย่างณเดชนคูกิมิยะ
ก็ไม่มีทำให้แฟนผิดหวังแน่นอนค่ะ
นี่เลยค่ะทริปนี้นะคะหนุ่มณเดชน์เขาจัดเต็มนะจ๊ะ
ให้แฟนคลับได้ชื่นชมกันแบบทั่วเลยทีเดียวนะคะ
บอกได้คำเดียวว่ารูปร่างของพระเอกเบอร์หนึ่งคนนี้
ไม่ธรรมดาจริงจริงคุณผู้ชมหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ย
ฟิตหุ่นมาแล้วก็ทำให้ดูแบบทุกสัดส่วนนี้แบบเป๊ะมากนะ
โดยเฉพาะลุคนี้ต้องบอกเลยคุณผู้ชมค่ะ
นี้ของณเดชน์หลายเสียงเขาชื่นชมว่า
คล้ายกับนักแสดงระดับฮอลลีวูดเลยทีเดียวจ้า
ก็ใกล้เคียงนะใกล้เคียงอยู่เหมือนกันนะคะ
แต่อันนี้มาเดียวเอายายาไปไหนอะ
บ้างก็ได้ อ๋อโอเคอีกหนึ่งหนุ่มที่อวดหุ่นแน่นในทริป
คุณผู้ชมค่ะงานนี้เรียกว่างัดกล้ามเผยหุ่นแซ่บกับชุดว่ายน้ำสุดวิว
ในหลากหลายอิริยาบทให้ชมกันผ่านไอจีแบบรัวเลยจ้ะดูกันไปนะจ๊ะ
ได้เห็นเรือนร่างสุดเป๊ะไปพร้อมกับใบหน้าหวานของหนุ่มป๊อปแบบนี้
ทำให้กระแสชุดว่ายน้ำของเขาเนี่ยเรตติ้งพุ่งแรงแซงเพื่อนสาวซุปตาเลยนะจ๊ะ
คุณพูดบอกไปงัดทีแรกฉันตกใจหมด อ๋อไปงัดกล้ามขึ้น มา เออ หุ่นดี จริง งัดฮะ งัด กล้าม โอ้ดูสีสิอือหือ คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกัน
กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชม